มาเกาะขอบหน้าจอกันเลยดีกว่านะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะหมอไก่พพาธินีค่ะ

ราศีจะเปลี่ยนดวงจะย้ายอีกแล้ว

เนื่องมาจากนะคะหลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมค่ะ
ดาวพฤหัสจะย้ายจากราศีมังกรค่ะ
เข้าสู่ลักษณะราศีกุมคุณผู้ชม
ส่งผลให้สามราศีเขาบอกว่าดวงดีสุดแบบเตอร์ไพรส์เลยล่ะคุณผู้ชม
เห็นบอกว่ามีบางราศีจะถูกลอตเตอรี่ดวงดีด้วยนะ
จะมีใครกันบ้างไปฟังหมอไก่พอพาทินีกันเลยค่ะ
ราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีเมทุนนะคะ
สำหรับชาวราศีเมทุนเนี่ยช่วงที่ผ่านมาดวงดีบ้างไม่ดีบ้างอะ
พอหลังวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมเป็นต้นไปเขาเรียกว่าดวงดีมาก
อีกราศีหนึ่งก็คือชาวราศีสิงศ์
สำหรับชาวราศีสิงศ์ช่วงที่ผ่านมาเขาเรียกว่าหัวเดียวกระเทียมรีบ
ก็คือเหมือนทำอะไรเนี่ยก็คือต้องทำคนเดียวตลอด

ที่ผ่านมาอาจจะแบบว่าผู้ใหญ่ไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยช่วยเหลือไม่ค่อย

แต่ว่าหลังจากนี้ไปก็มีโอกาสที่แบบผู้ใหญ่จะเกื้อหนุน

ชาวราศีกุมถือว่าดวงดีมากเลย
นะคะเพราะว่าดาวพระราชสบดีเนี่ยจะย้ายมาทับตัวของเขาเอง
เขาเรียกว่าดวงดีทั้งเรื่องของการเงินและก็เรื่องของการงาน

แต่ว่านับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไป

ถ้าสมมุติว่าชาวราศีกุมเหมือนกับว่าวางแผน
อยากจะทำงานอะไรอยากจะเหมือนกับว่าเริ่มต้นอะไรใหม่